และที่เห็นอยู่นี้นะคะก็คือแฟนบอลนับพันค่ะ
ที่ออกมาร่วมฉลองบนถนนในเมืองตูรินไปพร้อมกับนักเตะ
แล้วก็สตาฟโค้ชของทีมยูเวนตูสนะคะ
แห่ถ้วยแชมป์ขึ้นบนรถบัสแล้วก็เดินทางไปรอบเมืองค่ะ
โดยในฤดูการนี้นะคะยูเวนตุสก็คว้าสถิติ
คว้าแชมป์เกาโชซีเรียอิตาลีเป็นสมัยที่เจ็ดติดต่อกันค่ะ
นอกจากนี้ก็เป็นการอำลาจารุจิลูฟอนนะคะ
ผู้สาประตูที่ประกาศแขวนถุงมือหลังจากจบฤดูการนี้
ซึ่งเกมนัดปิดฤดูกาลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะ
ยูเวนตุสก็ชนะเวโรนาไป สอง ประตูต่อหนึ่งค่ะ